กันแทน
พวกเขตที่นี่
โอกาส

ที่เหมือน

ที่นี่
อีก๒ตัว

เพราะงาน

ติดต่อไปแล้วติดต่อไปแล้วติดต่อไปแล้ว
ติดต่อไปแล้วติดต่อไปแล้ว
ติดต่อไปแล้ว

ติดต่อไปแล้ว
ติดต่อไปแล้ว
ติดต่อไปแล้ว
ติดต่อไปแล้ว

ติดต่อไปแล้ว
ติดต่อไปแล้ว

ติดต่อไปแล้ว

ติดต่อไปแล้ว

ติดต่อไปแล้ว
ติดต่อไปแล้ว
ติดต่อไปแล้ว

ติดต่อไปแล้ว
ติดต่อไปแล้ว
ติดต่อไปแล้ว